อ
โอ้โหไทยแลนด์วันนี้ปีโป้พาคุณผู้ชมเข้ามาที่หมู่บ้านชาวเผ่าปกากยอ
ที่กลางป่าลึกในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านแรกของต้นแม่น้ำเพชรบุรี
ซึ่งเป็นแม่น้ำที่มีความสำคัญและหล่อเลี้ยงคนมามากมาย

คือวัฒนธรรมและความเป็นอยู่ดั้งเดิมของชาวกะเหรี่ยงที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา
อย่างบ้านที่พวกเขาอาศัยก็ทำจากไม้ไผ่ค่ะ
และตอนนี้นะคะปีโป้ก็อยู่ที่หมู่บ้านโป่งลึกบางกอยแล้วนะคะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณมดด้วยใช่ไหมคะ

พี่มดเป็นคนที่นี่แต่ดั้งเดิมเลยไหมคะ

อยากจะรู้ว่าหมู่บ้านที่นี่เนี่ยมีมานานหรือยังคะ

ผมว่าเป็นร้อยปีแล้วมั้ง เขาอยู่กัน้ มาครับ โอ

เขาอยู่มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วเป็นชนชาวเผ่าปกากยอหรืออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่ากะลาง
แล้วส่วนน้องมดเนี่ยเขาก็อยู่บางกอยบางกอยเมื่อก่อนมันอยู่ข้างบนนู่น

ครับแล้วแล้วก็ด้วยทางราชการก็ให้ย้ายลงมา

ตอนนี้เนี่ยอยากอยากเยี่ยมบ้านแล้ว

กบทรงทรงแบบเนี้ย ค่ะ พื้นล่างอะนะก็ เหมือนกับบ้านไม้ไผ่บ้านกระต๊อบบ้านกระท่อม
ยกพื้น สูง ที่ยกพื้นนี่เพราะว่าโดยวัฒนธรรมของคนที่อยู่ในป่า
ไม่ว่าจะเป็นกะเหลี่ยงกะหล่างหรือชนเผ่าไหนก็แล้วแต่ นะ ค่ะ

เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยสัตว์ป่ามันสามารถมา
มาได้ ใช่บันไดเขาก็ยกขึ้นนะ
เอายกขึ้นได้เก็บขึ้นได้เพื่อไม่ให้สัตว์ป่ามา ให้สัตว์ป่าเข้ามา
แต่นี่พอมันเป็นชุมชนแล้วก็ยังคงเอกลักษณ์เดิมอยู่
บ้านหลังนี้เนี่ยทำกันเองไหม ทำกันเองค่ะ
ทำเองด้วย อย่างไม้ไผ่อย่างเงี้ยได้มาจากไหน ค่ะ
ก็ปลูกค่ะ ปลูกเองค่ะ ไม้ไผ่ปลูกเอง
หลังคาทำจากอะไร หญ้าคา หญ้าคาค่ะ

จริงเหรอหากันในหมู่บ้านนี้เลย

แล้วก็ทำเป็นบ้านแบบนี้ โอ้โห น่าสนใจมากๆ ค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะไป
โอ้โห มดก้าวฉับฉับฉับโดยที่มือไม่จับเลย

มาก โอ้ยข้างบนก็เป็นไม้ไผ่
มดคะถามนิดนึงว่าพื้นที่ในบ้านเนี่ยใช้ทำอะไรบ้าง
ตรงนี้ นี้อ่าจะเก็บของค่ะ
และพื้นที่ที่เราใช้นอน

ตรงนี้ก็จะเป็นห้องรับประทานอาหาร
ทำกับข้าวเสร็จก็มานั่งกินตรงนี้เลย

นั่งกับพื้นเลย อ๋อ

คุณผู้ชมคะอยากจะบอกว่าทุกอย่างในบ้านหลังนี้คือทำจากไม้ไผ่จริง

เล็กบ้างใหญ่บ้างเป็นแบบว่าปีกไม้ไผ่บ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อยากจะรู้ว่าทำไมบ้านส่วนใหญ่ถึงใช้ไม้ไผ่ในการทำ
หนึ่งนะครับ หาง่าย

ปลูกเองได้ด้วยนะครับแล้วก็ไปเอาจากในป่ามาบ้าง
แล้วสองเวลาซ่อมบำรุงมันก็ง่ายไง อื
มาถึงที่ถ้าเกิดอยากรู้ลึกรู้ซึ้งนะ
นอกจากสัมผัสกับว่าวัฒนธรรมของเขาแล้วเนี่ยอีกหนึ่งสิ่งก็คือเรื่องของอาหาร
เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่รู้เรื่องวิธีการทำอาหารเนี่ยเรียกว่ามาไม่ถึง
เพราะฉะนั้นวันนี้มีอาหารอะไรแนะนำคะที่ปีโป้เนี่ยสามารถ ที่จะแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ถ้าอยากดูอันนี้ ปีโป้จะต้องไปกับน้องมด ไปหาวัตถุดิบมาทำ
ปีโป้ต้องไปทำเองใช่ไหม ไหนๆก็มาแล้ว
ไหนๆก็มาแล้ว ไง มันถึงจะได้รสชาติได้เห็นว่า เออ อ๋ อ ค่ะ
เอาเลยไปมดเดี๋ยวมดพาปีโป้ไปหาวัตถุดิบมาทำอาหารใช่ไหม
ชอบคุณผู้ชม มา มามดมดทำลายมด

ตัดอะไรหมด มดจะตัดอะไรหมด

อยู่ดีๆมดก็ถือมีดมางงมาก

ไปจ้าไปทางไหนดี
อย่างที่บอกล่ะค่ะว่าวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่
พึ่งพาอาศัยธรรมชาติเป็นหลัก
ตั้งแต่ที่อยู่อาศัยหรือแม้แต่อาหารการกิน
วันนี้ปีโป้จะลงมือทำอาหารพื้นถิ่นให้ได้ชิมกัน
กับเมนูแกงหยวกกล้วยใส่ไก่
ก่อนอื่นเลยเราต้องไปหาวัตถุดิบกันก่อน
นั่นก็คือหยวกกล้วยค่ะ
มาเรามาหาวัตถุดิบของเรานั่นก็คือต้นกล้วย

ข้างในค่ะ ค่ะ ข้างในเหรอ วิโป้อยากตัดอะ
ตัดได้ไหม อ่าตัดตรงไหนตัดตรงไหน ตัดตรงนี้ให้ขาดออกไปเลยใช่ไหม โอเคมดระวัง ตัดได้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ

โอ้ หนึ่งสองสาม อ่า ได้แล้วอ่า ได้แล้ว อุ้ย
แล้วค่ะอันนี้เหรอค่ะโอ้ยนี่คือได้แล้ว
นี่คือส่วนที่เราจะไปใช้เป็นวัตถุดิบในการทำอาหารในวันนี้นั่นเอง

อ๋อต้องหั่นแบบนี้เพื่อที่เราจะได้เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนยางกล้วยใช่ไหม
ใช่ ออกมาด้วย ต้องระวังมือด้วยนะคะ มืออาชีพเท่านั้น
เพราะมีดเนี่ยไม่ใช่มีดธรรมดานะจ๊ะ มีดอิโต้จ้า
เลยค่ะ ไก่ภาษาภาษาปากากยอพูดว่าอะไรอะ ชอ ช อก็คือไก่ เกลือล่ะ อีสะ เกลือ ชอค่ะ ค่ะ ค่ะ อีสะ อีสะก็คือ
ตอนนี้นะคะแม่ก็ใส่ เหยือกกล้วยลงไปแล้วนะคะหยวก
ธรรมชาติ ค่ะ อืม

เป็นรสชาติที่แบบว่าธรรมชาติมาก
เพราะว่าเป็นการทำที่เราหาวัตถุดิบกันเองในท้องถิ่นนะคะ
อืมดีจังเลยจ้ะ
เมนูแกงหยวกกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เมนูพื้นบ้านให้ปีโป้ได้ลองชิม
วัสดุต่างๆทำจากไม้ไผ่ทั้งหมด
เลย ที่ใส่กับข้าวแล้วก็รวมถึงที่ใส่ปลาตรงนี้ก็ทำ จาก หมดเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ไม้ไผ่ ทำจากไม้ไผ่อุ้ยอันนี้ด้วย ช้อน ทำจากไม้ไผ่เหมือนกัน น่ารักมากเลย ช้อน ไม้ไผ่
เดี๋ยวเรามาชิมอาหารฝีมือที่เราตั้งใจทำกันดีกว่า
เริ่มที่ แกง แกงหยวกหยวกกล้วย
อ่า นี่ เดี๋ยวเราจะมาชิมเปล่าๆก่อนนะว่ารสชาติเป็นยังไง

ชิมอย่างอื่นบ้างดีกว่า อันนี้คืออะไรคะ

ร่อยมาก รสชาติเหมือนต้มยำเลย

นี่น้ำพริกตาละเวปีโป้ขออนุญาตใช้มือ
อืม
เหมือนปลาร้าค่ะทุกคน อร่อย อืมต้องกินกับข้าวกินกับผักเยอะๆ
เมนูต่อไปตรงข้างหน้าปีโป้เลยเหมือนจะเป็นเมนูของหวาน
ตรงนี้คืออะไรคะ มะละกอทอดมัน มะละกอทอดมันค่ะ
รสชาติเหมือน เหมือนทอดมันข้าวโพดไม่เผ็ดเลย
แล้วก็สามารถกินเล่นได้อืม อร่อย อันนี้อร่อยมาก
เพื่อให้ได้อรรถรสนะคะปิโป้ขออนุญาตใช้มือในการกินนะคะ นี่
ยังกรอบอยู่เลยอะอร่อยมากโอ้โหอยากจะบอกว่าวันนี้นี่
ปิโป้โชคดีจริงๆเลยค่ะ ทุกอย่างเมนูในวันนี้เนี่ย
อร่อยมากเมนูสุดท้ายที่เราจะต้องชิมกัน
ก็คืออันนี้คืออะไรคะ ต้มกระเจี๊ยบ ต้มกระเจี๊ยบค่ะ
น้ำกระเจี๊ยบหรือเปล่าเป็นน้ำชิมอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ใช่ครับ
มันเป็นต้มค่ะค่ะ เป็นต้มเป็นแกงเหรอ อะชิมหน่อยอะมาชิมนะคะนี่
อร่อยอะเหมือนเหมือนต้มส้มหรือต้มต้มส้มทางใต้ อร่อยมากเลย

ปีโป้จะได้รับประทานอาหารอร่อยจากที่นี่แล้วนะคะ
ปีโป้ยังจะได้รับชมการแสดงจากน้องๆด้วยนะคะ เตโอเนเลติโปกี วันดาโมโตเวโตกี วันดาโมโตเวโตกี คลื่นโดเตนะควิลา
ถึงแม้ว่าจะเป็นหมู่บ้านที่อยู่กลางขุนเขา ห่างไกลจากแสงสีเสียง แต่สิ่งหนึ่งที่ปิโป้สัมผัสได้ก็คือความน่ารัก ความสดใสของพี่น้องชนเผ่าปกากยอทุกคน
นี่คืออีกหนึ่งหมู่บ้านที่อยากจะให้ทุกคนเข้ามาสัมผัส และทุกคนจะหลงรักที่นี่ หมู่บ้านโป่งลึกบางกรอย แก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายน่าค้นหา ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่ พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน
โอ้โหไทยแลนด์
โอ้โหแจกเลยตอนรับปีใหม่รวมสนุกง่ายได้ของรางวัลฟรี
เพียงตอบคำถามว่าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเป็นต้นกำเนิดแม่น้ำสายใดบ้าง
พร้อมแสดงความคิดเห็นว่าคุณชื่นชอบเมนูไหนของชนเผ่าปากากยอและเพราะอะไร
กติการ่วมสนุกตอบคำถามและแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ประจำสัปดาห์
ในเฟซบุ๊ครายการโอ้โหไทยแลนด์
กดไลค์กดแชร์แล้วตั้งค่าเป็นสาธารณะ
พร้อมติดแฮชแท็กรายการโอ้โหไทยแลนด์
ใครตอบได้ถูกต้องและแสดงความคิดเห็นโดนใจ
รับไปเลยรางวัลหมอนผ้าห่มน่ารัก
และเสื้อแจ็คเก็ตสุดเท่จากทางรายการ

ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันศุกร์ที่ สิบแปด มกราคม

ประกาศผลทางเฟซบุ๊ควันเสาร์ที่ สิบเก้า มกราคม

เอ้ามาร่วมสนุกกันได้เลยจ้า
โปรดติดตามตอนต่อไป